ยังจำได้ไหมฮะเมื่อค่ำของวันที่สิบสามตุลาคมนะครับ
มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่สระบุรีนะครับ
กรุงเทพมหานครขับมาที่บ้านหลังนี้ ค่ะ
บ้านหลังนี้เขาเป็น ของเจ้าของอู่ซ่อมรถอยู่กับภรรยา
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งลงมานะฮะ
แล้วก็ตามมาด้วยผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับ
ก่อนที่จะมีการเหมือนกับ พยายามจะมาคุยด้วย
ค่ะแต่ฝั่งผู้ชายที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกเขาไม่เปิดประตู
ก็ปิดประตูเดินหันหลังให้
มีคนปีนข้ามกำแพงเข้ามาไล่ยิงเลยฮะ ค่ะ

ฝั่งภรรยาหนีไปหลังบ้านถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
คนที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยคือนางกระหนกพันธ์อินถาอายุสามสิบสี่ปี
ภรรยาของเจ้าของอู่ซ่อมรถนะครับ
อันนี้รอดนะฮะเพราะว่าเขาหนีไปอีกทางหนึ่ง
เท่าที่จำได้ก็คือมีผู้หญิงสองคนกับผู้ชายสองคน
ปรากฏว่าในวันนั้นนายศักดิ์สิทธิ์เองก็บอกนะบอกว่าผู้หญิงที่มาเนี่ย
ผมก็เคยคุยด้วยอยู่
ไปมาก็เป็นเมียน้อย
อ้าวเราสองสามคนอีกแล้วเหรอคะ อ่าบุกมาเนี่ยยิงถึงบ้านเลยนะครับ
อ่าซึ่งตอนนี้นะครับทั้งสี่คนเนี่ยตอนนี้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว
หนึ่งคนนะฮะ โดย คนที่ถูกจับได้เป็นแม่ของมือยิงนะครับ
มือยิงที่เป็นเมียน้อยเนี่ยตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะครับ
มือปืนชื่อว่านางสาวนิชาพัฒน์กมลสัจจะ ส่วนแม่ที่ไปด้วยนี่ฮะ
ชื่อนางชวีกมลสัจจะ วันนี้ตำรวจชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
นำกำลังพร้อมกับหมายสารไปจับกลุ่มนางชวีขณะที่หนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านญาตินะครับ
ที่ย่านคูคศปฐุมธานีแล้วก็คุมตัวมาที่สพนแคร์นะครับเพื่อให้ดำเนินคดีเพราะว่าเป็นเจ้าของคดี
พันตำรวจเอกวสันต์หมั่นสลุงภูมิกับการสพนแคบอกว่า จากการจับกลุ่มตัวก็เป็นการประสานของตำรวจ
จากพื้นที่ทาง คูคศปฐุมธานีด้วยติดตามหาข่าวจนรู้แหล่งกบดานแล้วก็ไปจับได้
แต่ว่านางชวีแม่ของนางสาวนิชาพัฒน์นะครับที่ถูกจับกลุ่มตัวได้
สารภาพเพียงแค่ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมาด้วย ลูกสาวก็มาด้วย
แต่ไม่ได้เป็นคนยิงกันทั้งคู่นะครับโดยบอกว่าลูกสาวเองไม่ได้ยิง
เป็นผู้ชายสองคนนั่นแหละที่ยิง แต่ไม่รู้ว่าชายสองคนนี้คนไหนยิง
อ้าวอ่าหลังเกิดเหตุเนี่ยก็คือแยกย้ายกันไปนะครับ
ตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวอีกสามคนที่เหลืออยู่นะครับอ่า
เดี๋ยวจะรู้ความจริงว่าตกลงใครยิงกันแน่นะแต่ว่าจากการอ่า
สอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยทางฝั่งของสามีผู้ตายเขาบอกว่า
เขาก็เห็นอ่าผู้หญิงที่เป็นคนยิงค่ะอ่า
แต่เขาก็ยังไม่ได้ระบุว่าตกลงแล้วมือยิงคือคนไหนอะไรยังไง